ต้องยอมรับจริงนะคะว่า
คำตอบหรือการให้สัมภาษณ์
ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเกี่ยวกับเรื่อง
เพชร เกี่ยวกับเรื่องของนาฬิการูคำตอบของท่านเนี่ยทำให้สังคมคลางแคลงใจ แหวนมารดานาฬิกา เพื่อน บอกว่าเพื่อนให้ยืมมาตอนแรกบอกเพื่อนตายแล้ว แล้วก็บอกเพื่อนให้ยืมมาหลายๆเรื่องเนี่ยก็วนไปใส่เสร็จแล้วก็คืนเพื่อนไปแ ต่คุณผู้ชมคะไม่ใช่คนแรกนะคะที่พอืม ใช่ค่ะ เพื่อน อืมอืม อืม ยายามจะหาคำอธิบายเรื่องของการ

ก็เคยพยายามที่จะมีคำตอบ

โดยหลักทั่วไปแล้วถ้าไม่ใช่ของตัวเองก็ไม่ต้องแจ้งกับปปชนะครับ
นี่คือคำชี้แจงของนายวรวิทย์สุขบุญเลขาธิการปปช.
ถึงกรณีที่พลเอกประวิตรวงสุวรรณระบุว่า
นาฬิกาเรือนหรูที่สวมใส่เป็นของเพื่อน
จึงไม่ปรากฏในการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าข้ออ้างยืมเพื่อนมาใส่
จะกลายเป็นบรรทัศน์ของนักการเมืองเมื่อถูกตรวจสอบทรัพย์สินต่อไป
แต่หากย้อนดูคำแก้ต่างของผู้ถูกกล่าวหาในคดีทรัพย์สิน
ที่ถูกปปชชี้มูลความผิดแล้ว
จะพบว่าที่ผ่านมามีหลากหลายข้ออ้างที่ปปชมองว่าฟังไม่ขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นการชี้แจงว่าได้ทรัพย์สินมาจากการเล่นพนันของนายรักเกียรติสุขธนะ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งถูกสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตจัดซื้อยา
และเวชพันธ์ในกระทรวงสาธารณสุข
สุดท้ายสารดีกานักการเมือง
มีคำสั่งให้ทรัพย์สินจำนวนกว่า สองร้อยสามสิบสาม ล้านบาทตกเป็นของแผ่นดิน
หรือข้อต่อสู้ที่อ้างว่าดำรงตำแหน่งสมัยแรก
ทำให้ไม่มีประสบการณ์ในการยื่นบัญชีทรัพย์สินมาก่อน
ของนางสาวชินิชาวงศวรรค์อดีตสสเชียงใหม่พักเพื่อไทย
ที่ไม่แสดงรายการหนี้สินจากการกู้ยืมเงินจำนวนกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
แม้ว่านางสาวชินิชาจะทำหนังสือชี้แจงเพิ่มเติมในภายหลังก็ตาม
พร้อมให้เหตุผลว่าเข้าใจคลาดเคลื่อนโดยสุจริต
เช่นเดียวกับนางอรพินมั่นศิลป์อดีตสวนครสวรรค์ที่ปปชชี้มูลความผิด
กรณีไม่แสดงรายการหนี้สินที่มีต่อธนาคาร หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท
โดยนางอรพินยกเหตุผลว่าเพิ่งเข้ารับตำแหน่งสวสมัยแรก
อีกทั้งยังเป็นหนี้สินของอดีตสามี รวมไปถึงได้สอบถามจากเพื่อนสวแล้ว
โดยเพื่อนสวได้แนะนำว่าไม่ใช่รายการหนี้สินที่จะต้องยื่นต่อปปช.
สุดท้ายสารให้จำคุกสองเดือนปรับ สี่พัน บาทรอลงอาญาหนึ่งปี
และให้เว้นวักทางการเมืองห้าปี
นอกจากนี้ยังมีข้ออ้างที่ใกล้เคียงกับคำชี้แจงของพลเอกประวิตรคือของเพื่อน
ที่นายสุพศซับล้อม อดีตปลัดกระทรวงคมนาคมอ้างว่าเพื่อนของคู่สมรสให้ยืมรถยนต์มาใช้
จึงไม่ได้แจ้งในบัญชีทรัพย์สิน
โดยศาลฎีกานักการเมืองได้พิเคราะห์ไว้ว่าผู้มีชื่อถือกรรมสิทธิ์ในคู่มือจดทะเบียนรถยนต์อาจไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริงก็เป็นได้
เพราะต้องอาศัยพฤติการในการซื้อ การครอบครอง รวมไปถึงการใช้รถยนต์ด้วย
ข้อเท็จจริงฟังได้ว่ารถคันดังกล่าวย่อมเป็นของนายสุพจน์ที่อยู่ในชื่อบุคคลอื่น
จึงมีคำพิพากษาจำคุกสิบเดือนไม่รอลงอาญา
นับจากนี้เหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งเดือนกับการทำหน้าที่ของปปช.
ที่จะแสวงหาคำตอบให้กับสังคมว่านาฬิการูเป็นของเพื่อนจริงหรือไม่
ตามเส้นตายที่ปปชได้ขีดเอาไว้
หากปปชมองว่าคำชี้แจงของพลเอกประวิตรฟังไม่ขึ้น
ก็จะนำไปสู่การตั้งกรรมการแสวงหาข้อเท็จจริงเพื่อแจ้งข้อกล่าวหา
ตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวน
และสุดท้ายคือการตัดสินของที่ประชุมใหญ่ปปช.
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาอีกยาวนาน
แม้ว่าคดีนี้จะอยู่ในความสนใจของประชาชนก็ตาม